ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ร่างของภาคประชาชน
ร่างนี่หมายถึงร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่พี่น้องประชาชนเข้าชื่อเสนอกันมา

และมีตัวแทนผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายนะครับ
มีท่านอาจารย์จร อึ้งภากรคุณยิ่งชีพอาชานนท์และคนจิรนุช

เข้ามาแถลงหลักการและเหตุผลและคอยตอบข้อสักถามของเพื่อนสมาชิก
ผมถือว่ารัฐสภาเรามีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่ได้พิจารณากฎหมายของภาคประชาชน
ท่านประธานครับท่านนับเวลาย้อนหลังไปเนี่ยผมเชื่อว่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย
จริงอยู่ครับห้าปี เราถูก
พอเปิดสภามาครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่สภาเราได้มีโอกาสอย่างนี้
ผมขอชื่นชมครับและให้กำลังใจตัวแทนของพี่น้องประชาชน
แม้ว่าสิ่งที่ท่านได้รับ มาเมื่อวานและก็เช้าวันนี้เนี่ย
ท่านจะรับด้วยความอดทนอดกลั้นและก็พยายามชี้แจงอธิบายเหตุและผล
ในความเห็นต่างของ เพื่อนสมาชิกรัฐสภาหลายๆท่านที่มีมุมมองที่หลากหลาย
จริงอยู่ครับมุมมองที่หลากหลายนั้นอาจจะบรรทอนความรู้สึก
อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายอาจจะ ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของ
หลักการและเหตุผลที่เสนอเข้ามา
สมาชิกเหล่านั้นก็มีสิทธิ์ที่จะคิดครับในนามสมาชิกรัฐสภาก็ มีสิทธิ์ที่จะเสนอ
อย่างไรก็แล้วแต่รัฐสภาแห่งนี้ก็จะเป็นผู้วินิจฉัยและตัดสินเอง
และที่สำคัญที่สุดครับเจ้าของอำนาจที่แท้จริงคือพี่น้องประชาชน
จะเป็นผู้วินิจฉัยว่าสิ่งที่ท่านเหล่านั้นเสนอมาเนี่ย
เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหรือไม่
ท่านประธานที่เคารพครับ ร่าง รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของภาคประชาชนมีทั้งหมด สิบเอ็ด หลักการ
ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเพื่อนสมาชิกพูดมาเยอะมาก
มีเหตุผลนะครับที่ตัวแทนภาคประชาชนอาจจะมีวิธีการนำเสนอ
หรือแถลงหลักการเหตุผลที่แตกต่างจาก กระบวนการหรือวิธีการที่พวกเรา
เหล่าสมาชิกได้ยึดถือปฏิบัติกันอันนั้นไม่ถือเป็นเรื่องแปลกนะครับ
มันก็เป็นความหลากหลาย ไม่มีข้อบังคับใดๆที่จะทำไม่ได้
เช่นนำเสนอด้วยเป็นความฝันในเรื่องของหลักการรวม ความฝันที่เป็นเหตุผลนะครับ
โดยสรุปครับท่านประธานครับ สิ่งที่ ภาคประชาชนเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาเนี่ย
บวกกับสมาชิกเราเสนอเข้าไปอีกหกร่างนะครับท่านประธานครับ
มีวัตถุประสงค์อยู่สองเรื่องหลักๆผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนนะท่านประธานครับ
งั้นเนี่ยเราทำความเข้าใจกันไม่ได้ เพราะผมฟังมาสองวันถึงวันนี้นะครับ
จากคำอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายท่านยังเอาอนาคต กับปัจจุบันที่จะเกิดขึ้น
มาบวกเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ตัดสินภายใต้วิธีคิดของท่าน
ไม่ว่าจะเป็นความฝันของภาคประชาชนหรือความฝันของเรามีวัตถุประสงค์หลักสองเรื่องครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ย เราอยากได้รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งนะครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเป็นไปตามที่เราคาดหวัง
อันนี้ต้องการอันแรกสุดก่อนนะครับ ต้องจบเรื่องนี้ก่อน
เรื่องที่สองครับเมื่อจบเรื่องนี้แล้ว ได้รัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งแก้ไขเพิ่มเติม นะครับ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งปีสองพันหกสิบสี่เนี่ยคาดว่าออกปีหกสิบสี่เนี่ยนะครับบวกคำประชามติเนี่ย
ได้แล้วเราเข้าสู่กระบวนการความหวังอันที่สอง
นั่นก็คือเราจะไปร่วมกันสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ครับ
ต้องแยกกันครับ ต้องแยกกันให้ชัด
แต่ถ้าท่านไม่ได้รัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมปีหกศูนย์ นะครับ
รัฐธรรมนูญปีหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมปีหกสี่แล้วเนี่ย
เรื่องที่สองไม่ต้องพูดถึงครับฝันไม่ได้ ฝันไม่ได้

เพราะว่าอำนาจการสถาปนารัฐธรรมนูลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สภาอย่างเดียวครับ
ไม่ได้อยู่ที่ประชาชนอย่างเดียวมีอำนาจอื่น
สถาปนารำนูนมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดฉบับผ่านมาแล้ว
ถ้าท่านจะเอาอย่างนั้นก็เชิญได้
เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับนูลฉบับใหม่เนี่ยต้องมาช่วยกัน
ผมเข้าใจครับภาคประชาชนเนี่ย เมื่อเขาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
สิ่งที่เขาคาดหวังคือรัฐมนูลฉบับใหม่ต้องเป็นรัฐมนูลที่
มีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ปราศจาก อำนาจครอบงำแห่ง ผูกมัดอำนาจมอบหมายของใครต่างๆ
เข้ามามีส่วนในการทำรัฐมนุนแม้กระทั่งเลือกตั้งสอสลมาเนี่ย
เขาไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้น ก็เลย ต้องดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติม
รายมาตรา นะครับที่บอกว่าห้ารื้ออำนาจคสชฮะ ต้องรื้ออันนี้ไปก่อน
เราถึงจะได้ลำนูลฉบับความฝันที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
นั่นคือเหตุผลที่พูดอย่างนั้นหรืออะไรครับหรือมาตราสองเจ็ด
การนิรโทษกรรมอำนาจคสชหรือมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองอำนาจของท่านสวที่ไปเลือก
นายกรัฐมนตรี หรือ หมวด สิบหก ครับ ยกเลิกเลย ว่าด้วยการปฏิรูป
หรือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติมาตราที่เกี่ยวข้อง
หรือ เรื่องของการได้มาซึ่งผู้บริหารท้องถิ่นที่ท่านบอกว่า
มาจากวิธีอื่นที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
อันนี้เขายกเลิกครับ ถ้ายกเลิกอย่างนี้ได้เนี่ยยังไม่พอ
ต้องไปเติมเต็มว่าจะทำอย่างไรให้รำนูนที่ใช้อยู่ในปีหกศูนย์เนี่ย
มันเป็นประชาธิปไตย ก็เติมอีกสี่เรื่องบวกหนึ่งสร้างหนึ่งร่าง
เรื่องแก้สองห้าหกครับว่าด้วยมาตราที่แก้รำนูน
ให้แก้ได้ง่ายขึ้น ดีขึ้นมีส่วนร่วมมากขึ้น
ขึ้นมาตราที่ว่าด้วยที่มาของนายกครับ
ให้นายกมาจากการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน
ผ่านตัวแทนของเขาคือมาจากสส.
แก้มาตราที่ว่าโดยการสัญหา และที่มาของ องค์กรอิสระทั้งหลาย
รวมทั้งหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง
แก้ที่มาของท่านสวความฝันเขาอยากให้มาจากการเลือกตั้งทางตรง
และสุดท้ายครับท่านประธานครับเมื่อได้แล้วเนี่ย
เขาก็ไปขอแก้สองห้าหก เหมือนร่างรัฐบาลและร่างฝ่ายค้านเสนอ
ให้มีหมวดจัดทำรัฐมนุนใหม่ขึ้นมา
แล้วก็ร่างลำนูนใหม่ภายใต้ของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
ได้รับนูลใหม่มาก็จะเป็นความฝัน

สิ่งที่ตัวกับผมเอง
และพรรคเพื่อไทยพรรคร่วมฝ่ายค้าน

ว่า รับหรือไม่รับหลักการ
ไม่มีเหตุผลใดเลยครับที่บอกจะไม่รับ

มันเป็นกระบวนการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย
แบบมีส่วนร่วมจากพี่น้องประชาชน
หนึ่งแสนชื่อภายในระยะเวลา

และความเมตตาของท่านประธานนะครับ
พอเสนอเข้ามาแล้วท่านประธานใช้อำนาจของท่านประธาน
ในการพิจารณารายละเอียด
ว่าชอบด้วยเนื้อหาสาระหรือไม่

ไม่ขัดไม่แย้งกับสิ่งที่รัฐมนุนกำหนด

บรรจุเข้าสู่วาระการประชุม
เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่มีข้อสงสัยว่า
มันขัดกับมาตราหนึ่งสองร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
วินิจฉัยท่านประธานเบื้องต้นนะครับ

มันเป็นนิมิตหมายของการใช้อำนาจทางตรงของพี่น้องประชาชน
เขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย

คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศครับท่านประธานครับ

ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติทางตรง

เพื่อกฎหมายประชาชนหรือไอลอที่พูดถึงเนี่ย

ที่เข้ามาทำหน้าที่ในการรวบรวม

ในการเป็นผู้ที่เริ่มเป็นตัวแทนของผู้เสนอกฎหมายเท่านั้น

มันเป็นร่างกฎหมายที่ประชาชนเข้าชื่อเสนอกฎหมาย
จริงอยู่ครับไม่ใช่แสน ไม่ใช่ล้าน แต่ เก้าหมื่นแปดพัน

มันก็คือประชาชนส่วนใหญ่

ตามรัฐธรรมนูญกำหนดคือมากกว่า ห้าหมื่น ชื่อ
ชอบครับท่านประธานครับแล้วทำไมครับ
ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริม

สนุนไม่ส่งเสริมแล้วเนี่ยสิ่งที่

สิบที่เราจะยกเลิกไงฮะ

ถูกตีกลับหมด

นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่ต้องรับครับ
เหตุผลประการที่สามท่านประธานครับ
ในรายละเอียดหลักการ ที่เสนอเข้ามาเหตุผลเสนอประกอบ
ไม่มีสิ่งใดที่ขัดหรือแย้งกับบทบรรยัติรัฐมนูล
อย่างที่ผมนำเรียนไปจากคำวินิจฉัยของท่านประธาน
แล้วดูเนื้อหาในละเอียดทั้งสิบเอ็ดหลักการแล้วเนี่ย
ไม่มีอันใดที่ขัดหรือแย้งกับรัฐมนูล
หรือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านอ้างถึงและพูดถึง

และที่สำคัญครับมันก็สอดคล้องกับร่างที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน
พรรคเพื่อไทยเสนอไม่ว่าจะเป็นแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกนะครับ
มาตรา สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง หนึ่งห้าเก้า และก็สองเจ็ด
หลักการสอดคล้องกัน
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลครับที่เราจะไม่รับ
แล้วเรื่องที่สี่ครับท่านประธานเรื่องนี้จำเป็นและสำคัญมาก
เมื่อวานระหว่างประชุมเพื่อนสมาชิกด้วยความห่วงใย

ผมภูมิใจมากที่ท่านประธานเป็นประธานรัฐสภา
ท่านห่วงหาอาทรท่านมีความเอื้ออาทร
มีจิตวิญญาณของความเป็นเพื่อนมนุษย์
เข้าไปดูแล เข้าไปสอบหาข้อที่ยิงในเหตุการณ์
แม้กระทั่งท่านมีเวลาจำกัดมาก
ทำหน้าที่สองอย่างควบคู่กันไป

มันคือสถานการณ์พิเศษครับท่านประธานครับ
ใครจะว่าอย่างไรผมไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้น
จะมีจัดตั้งจัดจ้างจะขนใครมาไม่ว่าครับ
ถ้าท่านทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายทำไป
แต่ถ้าถ้าทำได้ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ว่ากันไป
ท่านประธานบอกว่ามันมีบันทึกมันมีรูปภาพ
กระทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไป
ใครจะใส่เสื้อมาจากตรงไหนก็ว่ากันไปครับ
ใครยิงใครไปดู จากฝ่ายไหนไปดูครับในรายละเอียด
สถานการณ์พิเศษอย่างนี้ถ้าท่านใช้วิธีการปกติแก้
แก้ไม่ได้ครับ ผมนำเรียนด้วยเคารพ
ต้องแก้ด้วยวิธีพิเศษครับวิธีคิดของรัฐสภาขณะนี้
ต้องคิดพิธีพิเศษ ท่านอย่าปล่อยปัญหาออกจากห้องนี้
ห้องนี้เป็นที่แก้ปัญหา เรามาช่วยเอาปัญหามากองตรงนี้สิครับ
มาช่วยกันแก้เพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตชาติ
ต้องยอมรับว่าเป็นวิกฤตชาตินะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สถาบันเบื้องสูง
สถาบันที่เราเคารพเทิดทูลถูกกระทบกระเทือน
เพราะอะไรท่านประธานครับ มีใครจงใจเจต
นา ทำไมต้องใช้สถาบันมาเป็น ข้ออ้างมาเป็นเครื่องมือ
ในการที่จะสืบทอดอำนาจในการที่จะคงอยู่ซึ่งอำนาจของตัวเอง
ผมไม่เข้าใจจริงๆเขามียาดีอะไรท่านประธานครับ
ถึงสามารถครอบงำบ้านนี้เมืองนี้ได้ไม่เว้นแต่ องค์กรสูงสุด
เช่นรัฐธรรมนูลท่านก็ไป จัดการจะเละเทะหมด
องค์กรสูงสุดสถาบันสูงสุดท่านก็ไม่เว้นปล่อยให้ไปกระทบกระทั่ง
อย่างนี้รับไม่ได้ท่านประธานครับก็ด้วยความเคารพคือนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่า
มันเป็นความจำเป็นที่ต้องรับครับไม่รับไม่ได้ปัญหากลับไปสู่ภายนอก
ปัญหาสู่ภายในเราช่วยกันแก้ได้ครับภายนอกถ้าบานปลายนะครับ
มันเกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่ และใครจะแก้ ประเทศชาติเสียหาย
พี่น้องประชาชนชนเสียประโยชน์แล้วเราจะมองหน้ากันยังไง
ไม่โทษครับว่าเป็นความผิดของสมาชิกรัฐสภา ต้องเป็นอิสระไม่อยู่ภายในอำนาจมอบหมายของใครไม่ถูกการครอบงำ
แต่วิธีคิดของท่านเนี่ยครับท่านมันกำลังครอบงำตัวเอง
ถ้าท่านไม่เห็นปัญหานั่นคือการครอบงำตัวเอง
ไม่เปิดโอกาสที่จะแก้ปัญหา
ท่านประธานครับเหตุผลต่อไปที่จะต้องรับครับ
สิ่งที่ผมเองกราบเรียนมา นี่คือเป็นซีกของฝ่ายค้าน
และผมคิดว่าต้องรับสี่เรื่องใหญ่
และเหตุผลต่อไปที่ว่าต้องรับเนี่ย ผมมีความเห็นแย้ง
กับสิ่งที่ท่านสมาชิกทั้งหลายได้พูดมาอย่างน้อยเจ็ดประเด็นครับ
ว่าท่านจะไม่รับเพราะหนึ่ง หนึ่งครับ
ท่านบอกว่ามันขัด มันแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบห้ามาตราสองร้อย
ขัดกับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่สิบแปด
ถึง ถึง ยี่สิบสองทับสองพัน
ท่านให้เหตุผลว่าท่านไม่เห็นด้วย กับการยกเลิกเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
หมวดปฏิรูปประเทศไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกอำนาจสว
มาสวไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการสัญหาองค์กรอิสระ
ยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญเจ็ดฉบับ
ท่านบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกสองเจ็ดเก้า
เหตุผลที่ผมฟังท่านบอกว่ามันจะมีปัญหาในการนำสู่ปฏิบัติ

ท่านบอกมันจะมีปัญหาต่อนำสู่ปฏิบัติ

เหตุผลข้อที่สี่ที่ท่านบอกไม่รับเพราะว่า
การเสนอแก้รายมาตรา กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เราคาดหวัง
ที่ผมบอกผมแยกให้ชัดเจนนะต้องแยกกันให้ชัดเนี่ย
ท่านว่ามันขัดแล้วมันย้อนแย้งกัน
เสนอจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแล้วทำไมต้องแก้รายมาตรา

อันนี้คือท่านบอกว่าเป็นปัญหาไม่สามารถที่จะรับได้
รวมทั้งร่างของรัฐบาลและร่างฝ่ายค้านที่เสนอไปอีกห้าร่างนั่นนะครับ

องค์กรที่จะมาแก้ไข มีสององค์กร
ใครจะมาก่อนใครจะมาหลังจะทำหน้าที่กันอย่างไร
อันนี้คือข้ออ้างของท่านบอกว่ารับไปแล้วมีปัญหา
เรื่องของนิติวิธีกระบวนการจัดทำรัฐมนูลแก้ไขรัฐมนูล
และสุดท้ายครับก็มีปัญหาอื่นเช่นรับทุนต่างชาติมา
ท่านอาจารย์จรขออนุญาตเอ่ยนามครับคุณยิ่งชีพ
คุณจิรนุชต้องชี้แจงและอธิบายเขาที่มาที่ไปให้ชัดเจน
แต่ก็ยากครับเมื่อจะไม่เข้าใจแล้วก็ยากที่จะเข้าใจ
ท่านอ้างเอาเรื่องของตัวเนื้อหาสาระที่เขียนอยู่ในตัวบทนะครับ
ไม่ใช่หลักการมาเป็นข้ออ้างว่าจะไม่รับ
ขี้ยานักโทษมาเป็นสอสลมุมท่านคืออะไร
ทั้งผลประโยชน์ที่จะได้รับกลับคืนมา
มันคืออะไรถ้ามันไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย

ที่เขากำหนดไว้นั้นมันเป็นเรื่องของผลประโยชนทับซ้อนการเมือง

ท่านไม่กำหนดไว้อันนี้ท่านต้องชี้แจงเป็นหน้าที่ของท่าน
อันนี้คือสิ่งที่ท่านอ้างมา

เหตุผลที่บอกว่าขัดหรือแย้งรัฐมนุนเนี่ย
ร่างไอลอสิบเอ็ดฉบับเนี่ยเขียนมาบอกว่า
การที่ไม่บรรยัติไว้ว่าหน้าที่และอำนาจสอสลเมื่อตั้งไปแล้วเนี่ย

ท่านไม่เขียนไว้เพราะไม่เขียนไว้
ล้มสถาบัน ไปปฏิรูปสถาบัน
นะครับไปเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขชี้หน้าเลย
เป็นมายาคติ สร้างภาพหลอกลวงเพื่อทำลายทำร้ายกันโดยไม่มีเหตุและไม่มีผล
มันนี่มันชั้นรับหลักการครับสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ย
มันอยู่ที่สสลจะไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เขาบอกว่าก็ให้สอสลไปคิดที่
รัฐธรรมนูลทั้งฉบับเนี่ย จะกี่หมวดท่านไปคิด
หมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ย
สมควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไร
ไม่สมควรก็ไม่ต้องแก้ก็ยก
เอาหมวด นี้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดิมมาใส่ไว้ก็ได้
หมวดหนึ่งหมวดสองแก้ได้

หลักฐานเชิงประจักษ์อยู่ที่มาตราสองร้อยห้าสิบหกไงครับท่านประธาน
วงเล็บแปดนะฮะวงเล็บเก้า
กรณีมีการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองให้ไปทำประชามติ
ความหมายคืออะไรคือแก้ได้ และยี่สิบเอ็ดฉบับที่ผ่านมา
มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกครั้งครับ ในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ในทางที่ ส่งเสริมพระราชอำนาจในการที่จะเป็นองค์ประมุขของประเทศ
ในฐานะเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ไม่ได้เลวร้ายลงทุกครั้งนะครับ
ดีขึ้นแต่มีบางครั้งเนี่ยต้องโทษคนที่จัดทำรัฐธรรมนูญ
เขียนหน้าที่และอำนาจหรือตัวบทที่ย้อนแย้งกัน
อันตรายมากครับผมเองเป็นพระศกนิกรเนี่ย
ผมเป็นห่วงมากไปดูมาตราสิบหกมาตราสิบเจ็ดเนี่ย
มาตราสิบแปดด้วยอันตรายถ้าเขียนอย่างนั้นนะครับ
ย้อนแย้งในตัวเองถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขนะครับ
ใครจะเป็นผู้สำเร็จราชการครับท่านประธานถ้าตีความรัฐธรรมนูญ
องคมนตรีครับ อันตรายฮะ เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศอย่างเปิดอย่างนั้น
นี่อันตรายมากอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง
ไปทำให้ดีขึ้นครับ การแก้ไขต้องทำให้ดีขึ้น
ไม่ใช่เร็วลง และที่สำคัญท่านประธานครับ
การที่อ้างว่ารัฐมนูลเป็นกฎหมายมหาชนเนี่ย
อะไรไม่บัญญัติกระทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาสองห้าหก
ไปแก้ไขเพิ่มเติมว่าให้มีการจัดทำลำนูลฉบับใหม่ได้เนี่ย
ท่านบอกทำไม่ได้ หลายเรื่องเป็นอย่างนั้นครับ
โดยเฉพาะการใช้อำนาจที่ไปมีผลต่อ ปัจเจกชนที่ท่านว่า
แต่ สิ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนรองรับโดยเฉพาะเรื่องสิทธินะครับ
และเสรีภาพเนี่ยท่านไปดูมาตรายี่สิบห้าครับ
แม้ไม่ได้บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูลไม่ได้เขียนไว้
ท่านสามารถใช้สิทธิเสรีภาพนั้นได้ และรัฐธรรมนูญคุ้มครองด้วยนะครับ
คุ้มครองด้วย การเสนอกฎหมายเป็นอะไรครับ
เป็นสิทธิครับที่บรรยัติไว้ลำนูน
และเป็น หน้าที่ที่ลำนูนเขาให้กับประชาชนด้วย
เพราะฉะนั้นอย่าใช้ตะกะอย่างนี้ครับอะไรที่เป็นคุณมันทำได้
อะไรที่เป็นโทษนะเขาห้าม ในเรื่องกฎหมายมหาชน

แต่ตีความจากจิตสำนึกมโนสำนึกที่ผมมี ท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งที่ ท่านบอกว่า เมื่อไม่มีกฎหมายบัญญัติห้ามกระทำ
ถ้าผมจะคิดตามท่าน ผมคิดได้ครับ
และกำลังจะทำให้ท่านเห็นไงครับ รัฐธรรมนูญปีหกศูนย์
หรือรัฐมนุนฉบับใดๆก็แล้วแต่ไม่เคยเขียนว่า
ให้ยกเลิกตัวเองทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะ ถ้าเขียนก็ถือว่า
เพี้ยนแล้วครับท่านประธานขออนุญาตใช้คำสามัญ
ตะกะวิบัติแล้ว ตัวเองจะไปทำลายตัวเองได้อย่างไร
ใช่ไหมครับท่านประธาน แต่เมื่อมีสถานการณ์เหมาะสมเนี่ย
สิ่งที่เขาเปิดช่องไว้ในมาตราที่ว่าด้วยการแก้ไขลำนูนหน่อยครับ
มันสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ท่านประธานมีส่วนร่วมอย่างมากทำไมทำได้ครับ
แก้ไขมาตราสองร้อยสิบเอ็ด ว่าด้วยการจัดทำนูญใหม่ตั้งสสร.
รัฐมนุนปี สี่สิบ ครับ ถ้าท่านทำไม่ได้ สี่สิบ ใช้มาเนี่ยถือเป็นโมฆะหมดดิ
ใช่ไหมครับท่านประธาน มันต้องทำได้ครับ
แต่จะทำได้เมื่อมันเป็นรัฐมนูล ก็ไม่ยากครับ
ก็เพิ่มเติมหมวดนี้เข้าไปใน สองห้า
เมื่อรัฐสภาเห็นชอบผ่านประชามติ
ลงพระเมตตาโปรดเกล้าเป็นรัฐธรรมนูญ
อันนั้น ทำได้ตามรัฐบัญญัติทันทีครับ
ตามรัฐมนุนมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมเป็นหมวดที่ สิบห้าทับหนึ่ง
ว่าด้วยการจัดธรรมนูลก็รัฐธรรมนูลรับรองไงครับ
เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยว่าอะไรจะก่อนอะไรจะหลัง
และองค์กรสององค์กรเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย
การเสนอรายมาตราก็ไม่ได้ย้อนแย้ง
ท่านมีโอกาสใช้ลำนูนไปนะถ้าท่านรับนะครับ
ปีหกศูนย์ใช้ไปอีกสองปีอย่างน้อย
ถ้าสองปีเนี่ยท่านไม่ปรับไม่แก้อะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย
ก็เป็นลำนูนหกสิบที่มีอยู่ปัจจุบันที่ทุกคนบอกว่า
เป็นลำนูนที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย

ที่มันไม่ง่ายเพราะว่าอะไรครับ
เพราะความวิบัติขออนุญาตใช้คำนี้ฮะ

ท่านไปทำหลักทำลายหลักการประชาธิปไตยผิดหลักพื้นฐานไปหมดเลย
หลักกฎหมายหลักอำนาจของประชาชนหลักสิทธิเสรีภาพหลักความเสมอภาค
ท่านประธานครับหลักเสียงข้างมาก
ท่านทิ้งหมด เอาเสียงข้างน้อยเพียง แปดสิบสี่ เสียงมาเป็นเสียงข้างมากในสภาแห่งนี้
สภาแห่งนี้เจ็ดร้อยคนนะครับ หกร้อยหกสิบคนเห็นชอบหมด
แต่แปดสิบสี่เสียงไม่เห็นด้วย ไม่ผ่านแก้ไม่ได้

เอาเสียงข้างน้อยมาปกครองเสียงข้างมากมันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ
แค่นี้ก็บอกไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันขัดหลักนิติธรรม ต้องใช้เป็นการทั่วไป
ออกมานิโทษกรรมเพื่อคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
เขียนไม่ลำนูนเนี่ย ลำนูนทำเพื่อใครครับ
นิติธรรมคืออะไรฮะใช้เป็นการทั่วไป เสมอทั่วหน้ากัน
เขียนอย่างนี้มันก็ขัดหลักนิติธรรมอยู่แล้ว
ผมก็แปลกใจท่านประธานครับว่า หลายท่านมาปกป้องรัฐธรรมนูญแตะต้องไม่ได้
ผู้มาแตะต้องก็กล่าวหาคนอื่นว่าเลวร้ายขายชาติ
รับเงินต่างชาติมาเอากฎหมายอย่ามาครอบงำพี่น้องประชาชนคนไทย
จะเอาคนที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งขึ้นมาเป็นสอสลอ
จะเอาคนหนีคดีไปต่างประเทศกลับมา
เพอร์เจอร์ครับท่านประธาน ถ้าไม่เหมาะสมผมขอถอนเลย
มโนเองคิดเองเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความแตกแยกเหรอฮะ
ผมเนี่ยในฐานะเป็นสมาชิกรัฐสภาผมขนหัวลุกนะครับ
เพราะเราบอกเราเป็นสมาชิกรัฐสภา มโนสำนึกที่ดีที่คิดถึงพี่น้องประชาชน
เรามาจากประชาชนจริงอยู่ครับท่านอาจจะไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรง
แต่รัฐมนุนเขียนให้สิทธิ์ท่านบอกว่าท่านเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ต้องทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนโดยรวม
แต่ผมไม่แน่ใจว่าท่านทำประโยชน์เพื่อใคร ด้วยความเคารพท่านนะครับ
ผมเอง กราบเรียนประธานด้วยความเคารพว่า เหตุผลที่ท่านอ้างมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เรามาใช้สภานะครับในการแก้ปัญหาโดยสรุปท่านประธานครับ
พรรคเพื่อไทยพรรคร่วมฝ่ายค้าน ประกาศตรงนี้ยินดีรับทั้งเจ็ดฉบับ
รับแบบไม่มีเงื่อนไขและขออยากจะขอให้ร่างประชาชนเนี่ยเป็นร่างหลักด้วย
ถ้าท่านไม่เอานะครับ ท่านบอกว่ารับไปแล้วมันจะไปเปลี่ยนแปลงหลักการที่รับมาไม่ได้
เราใช้นิติวิธีที่เป็นประโยชน์สิท่านประธาน
ถ้าท่านจะเอาร่างรัฐบาลเป็นหลักนะครับ ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พิจารณารวม ต้องมีมติใช้ร่างหลัก
ร่างอื่นนะเป็นองค์ประกอบนะครับท่านประธานในความเห็นผมนะ ท่านอย่าไปยึดติดข้อบังคับ
ถ้าอะไรมันผิดเพี้ยนเรายกเว้นข้อบังคับได้เพื่อแก้ปัญหา
ท่านอย่าไปอ้างหนึ่ง ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วรรคสามหรือวรรคสี่ ที่บอกว่าแก้ไขหลักการไม่ได้
เปลี่ยนแปลงที่ไปขัดหรือแย้งกับหลักการไม่ได้
ท่านประธานครับ อะไรที่มันสอดคล้องถ้ารับไปแล้วก็เอามาใส่ในร่างของกรรมาธิการดีครับ
ถ้าสภาแห่งนี้วันละสองสามเห็นด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้

โดยสรุปครับให้สภาเป็นที่แก้ปัญหาเดี๋ยวท่านประธานครับอย่าได้ใช้สภาเราเป็นตัวเชื้อให้ปัญหา

คำพูดนี้นะครับถ้ามองลึกไปเนี่ย
ไม่ใช่คนผู้เสนอกฎหมาย หรือคนร่างกฎหมาย
ถ้าไม่แก้บ้านนี้เมืองนี้ไปไม่รอดมันจะลุกเป็นไฟ
และที่สำคัญเราจะไม่มีรัฐสภาอยู่ครับท่านประธานครับ